หนุ่มทอหนุ่มทหารอากาศเนี่ยอ่า

ปรากฏว่าคุณผู้ชมหลับใน

เสียหลักครับไปชนอัดท้ายรถสองแถวเลยฮะ
โอ้โห เฮ้ยมีเด็กด้วย

เต็มฮะ ปั้งเข้าไป

คนกระเด็นออกมาจากรถเลย

แล้วเมื่อกี้เนี่ยมันไปชนเสาไฟริมถนนด้วยนะ
พังเสียหายไปเหตุเกิดบนถนนนาราย
ตำบลทะเลชุบศรที่อำเภอเมืองลพบุรีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองครับ

ต่อมาตำรวจสภเมืองลบบุรีครับพร้อมหน่วยกู้ชีพ

ดูสภาพสิคนนอนกลางถนนเลยอะ
นี่เอาร่มมากางให้หน่อย สิบเอ็ด คนคุณผู้ชมฮะ สิบเอ็ด คนคือผู้โดยสารบนรถสองแถวที่หัวแตกบ้างบางคนนะ
เด็กเป็นไร ไหมเนี่ย บางคนก็แผลถลอกตามตัวบางคนหมดสติเลย ส่วนโชเฟอร์รถสองแถวคือนายโชคชัยอายุสี่สิบเก้าปี
อยู่ในห้องคนขับก็เจ็บเล็กน้อยครับกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งรักษาตัวแยกกันไปตามแต่ละโรงพยาบาล
ส่วนเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์สีดำคือพันจ่าอากาศเอกสรายุทธเอี่ยมสกุลอายุสามสิบสามปี เป็นทหารในลพบุรีครับทหารอากาศ
ขับรถมาจากงานแต่งที่จังหวัดสิงห์บุรีจะกลับบ้านพักที่ตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองลพบุรี
ตอนถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกเขาวูบไปแป๊บนึงวูบไปแป๊บนึง ฮึบได้สติมา อ้าวไปชนอัดรถสองแถวแล้วอะ อา โอ้โฮ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวไปตรวจ ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายนะครับโอ้โหดู